สุรินนะครับเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับรถกระบะชนกันกลางแยก
ปรากฏว่าพังยับทั้งสองคันล้อหลุดกระเด็น
คนขับทั้งสองคันสลบ
ส่วนผู้โดยสารสามคนบาดเจ็บสาหัส
นี่ตกใจหนึ่งตกใจที่สองคือเฮ้ยเจออาวุธสงครามด้วยอะ
ที่เกิดเหตุคือสี่แยกสัญญาณไฟถนนตัดใหม่
สุรินบุรีรำนะครับในอำเภอเมืองสุรินบนทางเท้า
ซึ่งเป็นเกาะกลางถนนนะมีกระบะ ขออภัยวีโก้สี่ประตู
สีเงินทะเบียนหนึ่งทพต่อเต่าสอง
กรุงเทพมหานครพังยับทั้งคันโอ้โหเนี่ยฮะยับไม่ยับเลยเนี่ย
ด้านหน้ารถฝั่ง ข้างคนขับเนี่ยล้อขวาหน้ากับหลังเลยนะ
กระเด็นหลุดออกจากรถน่ะตัวรถน่ะอุปกรณ์เครื่องมือช่าง
บรรทุกมาหลังรถนะครับกระเด็นไปไกลกว่าห้าสิบเมตรเนี่ยครับ
พวกบวกนิรภัยพวกอะไรต่างคนขับเนี่ยสลบและอาการสาหัส
ส่วนผู้โดยสารอีกสามคนก็บาดเจ็บคาดว่าทั้งสี่คน
เป็นช่างซ่อมรถแบ็คโฮของบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่ง
สีเงินทะเบียนบใบไม้ททงหกเก้าศูนย์ห้าสุรินเป็นคู่กรณีครับ
รถคันนี้ฝั่งซ้ายพังยับล้อหน้าซ้ายเนี่ยยุบเข้าไปข้างในเลย
ส่วนด้านหน้ารถเนี่ยพังเสียหายรถชนกันนะครับในรถกระบะนี้เนี่ย
นะคนขับรถเนี่ยที่มาคนเดียวสลบอาการสาหัส
เป็นตชดยี่สิบเอ็ดที่สุรินทร์ อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมครับผู้เห็นเหตุการณ์นะครับ อ๋อครับครับ
เล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุนั้นรถกระบะของช่างซ่อมรถแบ็คโฮนะครับ
แล่นมาทางบุรีรำมุ่งหน้าตัวเมืองสุรินทร์
เป็นไฟเขียวไงขับมาด้วยความเร็วเลยนะฮะ
แต่จังหวะนั้นเนี่ยรถกระบะของต่อชดท่านก็มาจากถนนตัดใหม่
แล่นฝ่าไฟแดงมาเลยนะครับก็เลยถูกรถของช่างซ่อมรถแมคโครเนี่ย
พุ่งชนเต็มแรงเบื้องต้นเจ้าหน้าที่รวบรวมหลักฐาน

แล้วจะเชิญคู่กรณี มาสอบสวนตอนที่อาการดีขึ้นแล้ว
ว่าใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปตามกฎหมายครับ ครับ